ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
เมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำนะครับ ลูกชายลูกชายนี่เป็นวิศวกร
แต่ว่ามีอาการทางจิตก็เลยกลับมาอยู่กับแม่ที่กรุงเทพ
ปรากฏว่าคุ้มคลั่งแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยครอบศีรษะแม่
แล้วก็ทำร้ายแม่สุดท้ายแม่เสียชีวิตนะฮะ
นี่ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ก็ส่งไปบำบงบำบัดไปตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตใจ
เข้าไปดูด้านในห้องเนี่ยเอ้าแม่เสียชีวิตแล้ว ค่ะ
เป็นอาคารแถวลุมพินีครับท่านผู้ชมครับ
ท้องที่ของสอนอลุมพินีนะครับ
เป็นพื้นที่ที่เป็นลานจอดรถอยู่ชั้นสี่ของอาคารนะ
อ่าย่านเพลินจิตลุมพินีกรุงเทพนะครับ
แต่ชั้นสี่ที่เป็นลานจอดรถเนี่ย
เขาก็จะทำเป็นลักษณะของศูนย์อาหารไปด้วย
ขายอาหารตามสั่งแล้วก็จะมีห้องเป็นแบบห้องอะนะฮะ
ให้ผู้ค้าเขาสามารถอยู่พักอาศัยอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
คนร้ายเนี่ยยอมเปิดประตูออกมามอบตัวนะครับ
สอนอลุมพินีก็คุมตัวไป
พอไปตรวจสอบในห้องที่เกิดเหตุ
เจอแม่ของนายวรพล

เสียชีวิตนะฮะนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่พื้นห้อง
ในสภาพที่ใบหน้าเนี่ยมีถุงพลาสติกครอบแล้วก็พันรัดอยู่
ทั้งหมดเนี่ยสี่ใบด้วยกันแล้วก็มีมีดอีกสองเล่มตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่า ผู้ที่ก่อเหตุก็คือลูกชายของผู้ตาย
ลูกชายเนี่ยทำงานเป็นวิศวกรของบริษัทก่อสร้างชื่อดังอยู่ที่จังหวัดระยอง
แต่พักหลังเกิดอาการเครียดจัดนะจนมีภาวะทางจิต
ต้องไปรักษาตัวแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการลาพักงาน
ก็เลยมาอยู่กับแม่มาอยู่กับแม่ที่กรุงเทพเนี่ยที่แม่ขายอาหารตามสั่งอยู่ที่นี่
อยู่ได้สองอาทิตย์ เมื่อวานนี้ก่อนจะเกิดเหตุ
เกิดอาการเครียดแล้วคลุ้มคลั่งอีกกำเริบถึงขั้นทำร้ายแม่ตัวเอง นะแล้วก็เนี่ยขังตัวเองกับแม่อยู่ในห้องสุดท้ายพอมาเอาตัวออกมาจากห้องได้ ค่ะ
พบว่าแม่เสียชีวิตไปแล้ว วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่อาคารแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่แถวเพลินจิตนะฮะที่จุดที่เป็นที่เกิดเหตุอยู่ชั้นสี่
ซึ่งเป็นลานจอดรถและดัดแปลงเป็นศูนย์อาหาร
วันนี้ก็มีการเคลียร์พื้นที่หมดแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับรอปภที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานนี้ทำงานอยู่นะ
แล้วก็มีคนเรียกบอกให้มาช่วยหน่อย มีคนโวยวายอยู่ที่ศูนย์อาหาร
พอไปถึงเนี่ยเห็นลูกชายเจ้าของร้านกำลังโวยวายในมือถือมีดด้วยนะครับ
ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปตอนนั้นเห็นเจ้าของร้านเนี่ยที่เป็นผู้หญิงที่เสียชีวิต
ตะโกนร้องโวยวายประมาณว่าให้มาช่วยหน่อยมันทำแม่แล้วประมาณอย่างนั้น
แต่ว่าแต่ละคนก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปมากเพราะกลัวว่า คนที่ตะโกนขอความช่วยเหลือที่เป็นแม่เขาเนี่ยจะอันตราย
เนื่องจากฝ่ายลูกชายเนี่ยถือมีดอยู่ในมือด้วย ก็ยืนกันอยู่แถวหน้าประตูแถวนั้น
แต่ว่าก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยสุดท้ายพอตำรวจมาเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ด้านในห้องกัน
ก็มาเกลี้ยกล่อมอยู่ตั้งนานก่อนที่ผู้ที่เป็นลูกชายจะเปิดประตูออกมามอบตัว
แต่สุดท้ายฝ่ายคนที่เป็นแม่เสียชีวิตอยู่ด้านในแล้ว ค่ะ ช่วยอะไรไม่
ก็พกมีดพกอะไร แบบ มัน ขวางอะมันมัน อะไรก็ไม่รู้กลัวกันหมดเลยมันไม่กลัวมันไพ่อยู่กับแขนอย่างเงี้ยมันมันริ้วหาดูคนมันกลัวว่าคนจะฆ่ามันมันประมาณนี้ไง
ไม่กล้าเข้าไปผมก็อยู่ด้านนอกอยู่ฝั่งนู้นมันก็อยู่ฝั่งในนี้มันก็เดินออกไปเดินไปก็มีพวกพี่เราพอด้วยกันมาขอร้องมันน้องอยู่เฉยไม่มีอะไรหรอก
มันก็หยุดมันก็มานั่งมันก็เงียบหรอกมันก็เงียบมันก็เบอร์ไง
ตายแต่ก่อนนานนั้นแล้วถึงว่าช่วยก็ไม่มีความหมายหรอก
คือมันไม่ไปไหนมาไหนมันก็อยู่นั่งเฝ้ากันอยู่นั้น
วันนี้สามีแล้วก็ ญาติญาตินะฮะแล้วก็ลูกคนอื่นนะ
ไม่ใช่ลูกชายคนก่อเหตุอะวันนี้ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬานะครับ
ไปติดต่อขอรับศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ
ไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกชายของผู้ตายที่เป็นพี่ชายของคนก่อเหตุ
บอกว่าเมื่อวานนี้มีคนโทรมาบอกบอกว่าน้องชายทำร้ายแม่ ก็รีบไปดูที่ร้านของแม่แต่สุดท้ายไปไม่ทันนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก่อนหน้านี้น้องชายกับแม่
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่น้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องเครียดจากการทำงาน จนมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต
ก็เลยมาอยู่กับแม่ที่กรุงเทพ
นี่กำลังจะพาน้องไปรักษาตัว
อยู่ระหว่างรอคิวนัดพบหมอนะฮะ
คือคิวนัดเนี่ยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว

ย่าดูก่อน
มาเป็นตอนช่วงสองเดือนหลัง

ที่เขาโทรมาโทรมาบ่อยแล้วว่ามีปัญหา
แต่ พอถามไปถามมาคิดว่าเขาสามารถจัดการปัญหาตัวเองได้
จนกระทั่งที่ทำงานเขาบอกว่ามันไม่ค่อยดี
ก็เลยอยากให้ไปดูแลก็เลยขับไปรับ
ตั้งแต่ที่น้องเกิดอาการมาแล้วผมเจอน้องอีกที
คือน้องเข้าโรงพยาบาลแล้วยังไม่ได้ถามหาเหตุผลตอนได้สติเลยว่า
เขาทำไปเพราะเขาเห็นอะไร
ไม่อยากให้น้องคิดว่าเป็นความผิดของตัวเอง
เพราะน้องไม่ได้เสพยาไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่มันเป็นโรคจิตเวทซึ่งมันเกิดโดยไม่คาดคิด

ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สอนอนลุมพินีนะฮะเจ้าของคดี
ตำรวจบอกว่าได้สอบปากคำผู้ก่อเหตุไปแล้ว
แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจ

เบื้องต้นเนี่ยทางผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพ
ว่าลงมือทำร้ายแม่ตัวเองจนเสียชีวิตจริง
แต่ยังไม่สามารถลงรายละเอียดเรื่องของมูลเหตุ

เนื่องจากสภาพจิตใจเขายังไม่พร้อม
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนนะครับ
ก็คือฆ่าบุพการีจนถึงแก่ความตายนะฮะ
หลักฐานก็คือถุงพลาสติกที่ศพของคุณแม่เขา
แล้วก็มีดต่างที่อยู่ในห้องที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ต้องรอเรื่องของการตรวจสภาพทางจิตจากทางคุณหมอด้วย

คุณผู้ชมคะมาตามเรื่องของน้องฟ้า